มีมิจฉาชีพออกอารวาสทีนี้ต้องมาเตือนกัน
เดี๋ยวนี้เราไปไหนมาไหนชอบไม่ค่อยจะพกเงินกันใช่ไหม
มีผู้ชายเข้าไปเปิดห้องพักที่แห่งหนึ่ง

จะโอนให้กับพนักงานผ่านทางบัญชีใช่ไหม
ก็เลยอะไหนขอเลขบัญชีพนักงานหน่อย
พนักงานก็เอามือถือที่มีเลขบัญชีที่แอปเนี่ย

แต่ลูกค้าไม่ใช่แค่ดูเลขบัญชีนะ
มันแอบโอนเงินจากบัญชีของพนักงาน

เขาพยายามจะวิ่งตามฉุกกระชากลากถู

โอ้โหทำแบบนี้แล้วนะมิจฉาชีพพวกนี้คุณผู้ชม

จะเห็นเลยว่ามีหญิงสาวเป็นพนักงานสาวไทยใหญ่
กำลังวิ่งตามคนร้ายเป็นผู้ชายคนนั้นนะฮะ นะ
ซึ่งจริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปเปิดม่านรูดไปพัก
แล้วก็ทำทีเป็นจะโอนเงินให้
แล้วก็เชิดเงินแล้วก็วิ่งหนีไปแบบนี้
คือเขาอาศัยตอนพนักงานผู้หญิงคนนี้เขาเผลอนะ
ยื่นโทรศัพท์มือถือให้ดูเลขบัญชีในแอปพลิเคชันแล้วก็โอนเงินไป
วิ่งหนีไปมีคนติดเครื่องรถจักรยานยนต์จอดรออยู่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
ผู้เสียหายไปแจ้งความอายัดบัญชีแล้ว
เพื่อระงับการโอนเงินของธนาคารที่ปลายทาง
พนักงานนะฮะมีสองคนมีพนักงานชายกับหญิง
ไปถามพนักงานชายก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบที่ผ่านมา
คนร้ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบกว่าปี
อีกคนนึงก็เข้าไปพร้อมกันสองคน
เป็นผู้ชายสองคนเข้าไปที่ม่านรูดขอพักสองคืน
พอครบกำหนดแล้วนะออกมาจะจ่ายเงิน
คนร้ายเออไม่มีเงินสดเดี๋ยวขอเลขบัญชีเดี๋ยวโอนเงินให้แล้วกัน
ทำทีจะโอนให้กับพนักงานผู้หญิงก่อน
ให้ผู้หญิงโอนเข้าบัญชีของโรงแรมอีกทีหนึ่ง
พนักงานหญิงก็หลงเชื่อส่งมือถือที่เปิดแอปให้คนร้ายพอดี
คนร้ายก็ทำเป็นกดนั่นกดนี่มารู้อีกทีมัน
ข้อความมันเด้งมาว่าเงินมันถูกโอนไปบัญชีอื่น
บาทโอ้โห วิ่งแย่งมือถือกัน
แล้วก็ปรากฏเป็นภาพวงจรปิดนี่แหละนะฮะแล้วก็คนร้ายก็หนีไปได้
นะครับอะเราไปฟังเสียงของพนักงานโรงแรมอะ
เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเรื่องก่อนดีกว่าไปถามพนักงานก่อน
พนักงานบอกว่ามันได้เงินไปแล้วทีนี้ก็ตามไม่เจอใช่ไหม
ไปถามตำรวจตำรวจพนักงานสอบสวนบอกว่า
จากพฤติกรรมคาดว่าคนร้ายเนี่ยวางแผนมาแหละ
ทำงานเป็นทีมแบ่งงานกันทำมากันสองคน
อีกคนนึงหลอกล่ออีกคนนึงไปจอดรถติดอยู่ข้างนอก
แล้วก็พากันหลบหนีไปนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจเนี่ย
ได้ข้อมูลเป็นภาพวงจรปิดแล้วเดี๋ยวคาดว่าน่าจะตามได้ไม่ยาก
เพราะว่าเดี๋ยวตามลายทางที่ไปเนี่ยน่าจะมีกล้องวงจรปิด
แล้วก็ดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายก็แจ้งเตือนนะคุณผู้ชมนะฮะ
พนักงานเอ่ยผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า
อย่าเอาแอปนี้ไปยื่นให้ขายเด็ดขาด ใช่

นั่นไง อันตรายนะคะเดี๋ยวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ
เงินคุณก็โอนโยกย้ายไปได้แล้วนะคะ